แล้วก็เอ่อทีมงาน สี่ คน

แล้วก็แต่งเพลงเขียนเนื้อครับผมทำ
ก็มีส่วนนะครับ เพราะอย่างที่ปกติแล้วศิลปินทุกคนเขาก็จะแดดแรงมากเลย

ก็ปกติเอ่อศิลปินทุกคนเนี่ยเวลาจะทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะเป็นเป็นเพลงที่มาจากตัวตนของตัวเอง
มาจากประสบการณ์และมาจากเอ่อความรู้สึกของตัวเองเลยครับก็เพลงกอล์ฟก็
เป็นความรู้สึกที่ก๊อฟอยาก อยากสื่อสารออกมา

ลงนะครับ อืมจริงเดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ได้ เอาใหม่ ไปค่ะอะก็คือ คนก็โยงเอาใหม่ อะ เขาบอกว่าเพลงเรา ล่าสุดคือแบบว่าโยงว่าเออเป็น ความรัก ครั้งเก่าอะไรเงี้ย อ่าเพลง เอามาจากชีวิตจริงก็คือ
หรือสื่อสารผ่านศิลปะที่เป็นงานเพลงของตัวเอง
มันคือความรู้สึกของเราเรื่องราวชีวิตของเรา

คือถ้าให้ไปเขียนอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา

คือความรักที่ผ่านมามันบอบช้ำมากเลย ก็ก็ใน
ในชีวิตของเรามันก็คงมีความรักที่บอบช้ำนะครับครับผมครับก็
นั่นแหละก็ฆ่ากันให้ตายดีกว่า

ก็เขียนเพลงมาประมาณสามเดือนนะครับ
แล้วก็เตรียมงานที่จะไปถ่ายทำที่อเมริกาด้วยครับ
จริงรู้สึกแย่ไหมคนไปพาดพิงถึง อดีตคู่รัก อืมรัก เออ

เราพูดถึงใครความรักครั้งเก่าหรือเปล่า
เตรียมใจไว้หรือเปล่าว่าต้องโดนแน่
ก็คงคือไม่ได้ไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้เตรียมใจอะไรทั้งนั้น
ก็คือก๊อฟทำงานเพลงก๊อฟก็

ก็ก็ก็ประมาณนั้น ก็อยาก
อยากให้โฟกัสที่ความตั้งใจในการทำมากกว่า
เพราะว่าก๊อฟเองเป็นคนตัดต่อกำกับ
แล้วก็เอ่อแต่งดนตรี produce เพลง

ครับก็พยายามทำให้ production มันออกมาดี รู้สึกว่ามีทั้งผสมผสมการเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปดู
ที่เรารู้สึกมากมากกว่าที่เราอยากออกปล่อยออกมาให้มันเป็นเพลง
ก็ก็อย่างเพลงนี้ก็อยากให้ไปดู
จริงเพราะว่าในภาพอะมันรับรับประกันรับประกันกล้ารับปากเลย

เพราะว่าเราไปไปฟรีอยู่แล้ว ไปเพราะถูกจ้างไปร้องเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็สถานที่ก็ฟรีครับเพราะว่ามันเป็นทะเลทรายอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าที่ยากคือเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากฝากด้วยเพราะว่าตั้งใจทำเกินร้อย
มากเลยครับ ก็ วันเกิดคุณแม่หน่อย

เห็นว่าเหมือนแบบไมค์ซื้อถอยรถคันใหม่ให้เลย
ตังค์ครับตังค์ครับ อะไรนะ อันนี้ สู้ไหม

เราก็ไปถามเขาไม่ได้ถามเขาเขาก็รู้อะเนาะแล้วถ้า
ถ้าซื้อไปแล้วไปชนกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราให้เราให้เป็นเงินดีกว่า
เหมือนกับว่าให้คุณแม่ไปเลือกซื้อเองอะไรเงี้ย
แล้วก็ จ่ายค่าวงดนตรีครับ

เห็นบอกว่าให้เป็นหลักล้านเหมือนกัน ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็ก็

ว่า ถ้าถ้าเรามีในอนาคตที่สามารถทำได้อีก อืม
เอ่อหมายถึงว่าเราได้ได้งานได้อะไรมาอย่างเงี้ย
เราก็จะให้ให้มากขึ้นตามที่เราที่เรามีอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าแม่แม่เราก็ไม่ได้แบบ
แม่ก็ไม่ได้เรียกขออะไรอย่างเงี้ยครับก็
เราก็ให้ในในสิ่งที่เป็นแบบ

ปลื้มขนาดไหนคะแบบลูกชาย ก็ปลื้มครับผม

แต่ก็มันเป็นสิ่งที่เราให้ให้ด้วยใจกับคุณแม่ อะแล้ว
เปิดใจมากใหม่หรือยัง เออตอนนี้คือก๊อฟว่าก๊อฟก๊อฟ
อยากจะแบบทำทำสิ่งที่ก๊อฟรักมากกว่าตอนเนี้ย
คือรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
ก็อยู่กับเพลงก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เพราะว่าอย่างที่เห็นพี่ก๊อฟทำทุกอย่างเอง

ก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่กับตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้
ตอนนี้คือความรักไม่โฟกัสเลย

ก็คือไม่ไม่ถึงกับไม่เปิดใจให้ใครเลย
แต่ว่าคือรู้สึกว่าถ้ามันจะมีความรักแล้ว
แล้วเราก็ มันให้อยากปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลย
เราไม่ได้ไปไขว่คว้าว่าจะต้องแบบ

มากๆจริงครับ แล้วเพื่อนอืม อืม ก็มีคุยก็

อยากเต็มที่กับมันให้จริงๆครับ ถามว่าเหงาไหมก็เหงานะเหงา บางบางวันก็ เหงาไหมคะโสด เออแล้ว

วันไหนที่แบบพอตัดต่อเสร็จปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วอะ แล้วมันมีช่วง gap ว่างระหว่างที่ตัดต่ออย่างอื่นอะ
เราก็นั่งเราก็นั่งดูแบบ ดูวิวคอนโดอะไรเงี้ยเรารู้สึก เหงาเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบ
แต่ว่าก็แบบรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนอนนอนไปตื่นนอนตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ผ่านไปก็มีอะไรให้ทำตอนเช้า
เป็นช่วงกลางคืนมากกว่าที่แบบรู้สึกแบบเออ เพื่อนๆมีแนะนำ
แบบ ยังไม่พร้อม สเปคก็เหมือนเดิมลูกครึ่ง
กอล์ฟถามถึงเรื่องเซ็นสัญญากับทางอเมริกาหน่อยครับ
ที่เขาเขาเขาอนุมัติให้ก๊อฟได้สามปี
อยู่เดือนนึงหรือสองเดือนหรืออะไรเงี้ยก็ก็เพราะว่ามันต้องอยู่

ว่าปีหน้าจะเริ่ม ลุกเต็มที่ อืม ปีหน้าก็จะพยายามครับจะ พยายามจะ ตอนนี้เขาเริ่มส่งบทส่งอะไรให้ดูยังครับ อะไรนะครับ
เริ่มส่งบทอะไรเรื่องที่จะ casting ไหม แคสยัง
จะไปหา casting เขายังยังไม่ได้ มีอะไร เออ

คือมันต้องยื่นเอกสารเราเป็นใครเราเป็นอะไร
แล้วทนายต้องทำให้หนาขนาดเนี้ยครับปึ้งหนึ่ง
ซึ่งยื่นไปทั้งหมดใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน
ก็เลยรู้สึกว่าพี่ๆที่อเมริกาเขาช่วยเราด้วยอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าสามปีนี้เราจะปล่อยให้ให้ทิ้งเปล่าไม่ได้

ตอนนี้กำลังแบบ ไฟกำลังมา

กว่าเราจะได้ไปเซ็นสัญญาที่นู่นนี่คือลงทุนเองอะไรเองยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
คือจริงๆมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงแบบเซ็นสัญญา
ผ่านบริษัทนี้แล้วไปรับงานอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เซ็นกับพี่เขาแต่ว่าพี่พี่ด้วยความที่พี่เขาเขาสนิทกับเขาเขาก็แบบว่าเฮ้ย you จะไปไหน you จะไปไหนก็ได้นะถ้า you ไปได้เอเจนซี่ตรงนั้นตรงนี้
นะ you ไปเลย เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความพยายามอะไรเงี้ย
ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเขาให้โอกาสเรา
ก็อยากจะแบบ ทำให้เต็มที่ คว้าไว้